ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการศึกษาภาษาที่สองภาษาที่สาม

ยิ่งยุคที่จีนกลายมาเป็นประเทศที่เป็นประเทศอีกหนึ่งประเทศมหาอำนาจ
การเรียนรู้ภาษาจีนถือว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญ สำคัญ

ดังนั้นในประเทศไทยเองหลายๆโรงเรียนก็มีการเปิดสอนภาษาจีน
เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการต่อยอดนั่นเองค่ะ

การฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์จากอาจารย์อาสาสมัครเจ้าของภาษา
วิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นม หก
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังจังหวัดนนทบุรี
เกิดขึ้นภายในห้องเรียนขงจือ
ที่ถูกตกแต่งและจัดบรรยากาศ
ให้มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมตามแบบจีน
เพื่อส่งเสริมให้การเรียนการสอนวิชาภาษาจีนในไทย
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในยุคสมัยที่ประเทศจีนก้าวสู่ความเป็นมหาอำนาจทางการค้า
ภาษาจีนได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น รองลงมาจากภาษาอังกฤษ
ทำให้นักเรียนสายศิลป์ภาษาจีนที่นี่มองว่า
การเรียนรู้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการต่อยอดไปสู่อนาคต
คือมันจะส่งผลดีกับทั้งตัวหนู แล้วก็หนูก็สามารถไปต่อยอดให้คนในประเทศได้อีก
ก็ทำให้ประเทศไทยแบบมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะ ว่า ตอนนี้ คนพูดภาษาจีนเยอะ มากค่ อะไร อะไรไหม对吧？ 好，能
แล้วถ้าเราได้ภาษาที่สามก็จะเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ แล้วก็ 能 能。
ภาษาจีนคนพูดเยอะที่สุดในโลกอะไรมา
เช่นเดียวกับอดีตนักเรียนแลกเปลี่ยน
ที่เคยมีโอกาสได้เดินทางไปยังประเทศจีน
และมองเห็นความสวยงามของวัฒนธรรมทางภาษา
ประกอบกับมีความฝันอยากจะเป็นคุณครูสอนภาษาจีน
จึงเลือกศึกษาอย่างจริงจัง
การมีวิชาภาษาจีนในโรงเรียนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เพราะว่านอกจากภาษาอังกฤษแล้ว
ก็ยังมีภาษาจีนที่มันเป็นภาษา
ที่คนใช้ลำดับต้นๆของโลกค่ะ
เราคือคือต้องให้นักเรียนได้เรียนรู้ไว้ค่ะ
เพื่อเป็นการติดต่อกับคนจีนคนต่างชาติได้ในอนาคตค่ะ
สู่ปีที่แปดของห้องเรียนขงจือ
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี
พร้อมไปด้วยสื่อการเรียนการสอน
และอาจารย์อาสาสมัครชาวจีน
ที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มที่

เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปี
หลายๆคนเริ่มที่จะมองเห็นความสำคัญของ
ของการที่ประเทศจีนเนี่ยเติบโตขึ้น
ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมโลกนะครับ

นักเรียนแต่ละสาขาไม่ว่าจะสาขาใดก็ตามนะครับ
ถ้าเรียนรู้ภาษาจีนแล้วเนี่ยก็จะได้เปรียบมากขึ้น

มีโอกาสที่จะได้รับมากขึ้น
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรียนเป็นหมอ
ก็สามารถเป็นหมอที่พูดภาษาจีนได้

เป็นวิศวกรที่พูดภาษาจีนได้

โอกาสในการที่จะได้รับความก้าวหน้าก็จะสูงขึ้นครับ

กับ สิบห้า สถาบันขงจื่อในประเทศไทย
สามารถสะท้อนความเติบโตของภาษาจีนได้เป็นอย่างดี
ล้องกับข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการที่ระบุว่า
ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนไทยที่เรียนภาษาจีนแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน
และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างไทยจีน
มีการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ
และบุคลากรอย่างกว้างขวางมากขึ้น
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการเรียนรู้ของเยาวชนไทยต่อไป
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน